เมื่อวันที่ แปด เมษายนได้ไหมฮะเรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้วนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เพราะถูกสามีเอาน้ำร้อนราดใส่หว่างขา
แล้วที่สำคัญสามีเนี่ยโอ้โหเอาขวดเบียร์เนี่ยยัดอวัยวะเพศเธอด้วยความโมโห

ตีหัวเธออีกนะเธอวิ่งมาขอความช่วยเหลือนะครับ
ท้ายที่สุดสามารถควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เมื่อวานตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ตัวของผู้ก่อเหตุนะคุณนะให้ข้อมูลกับตำรวจ
พูดเป็นฉากเป็นฉากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วตอนนั้นผมโกรธผมคิดอะไรไม่ออกนะ
ผมกำลังต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะกินอยู่
ผมเลยลาดไปเลยราดไปไม่พอ
ผมเจอขวดเบียร์วางอยู่ผมเอายัดอวัยวะเพศของเมียผมเลยนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้น แปด เมษายน

ตำรวจสพบางพลีของสมุทรปราการได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายภัยศาลอายุสามสิบสามปี
สามีของนางนาริสราอายุยี่สิบเจ็ดปี

มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ตอนนั้นเขาก็คุยกับภรรยา
เรื่องที่ถูกคนงานเมียนมาข่มขืน
แล้วเขาไปตามที่โรงงานเลยว่าใคร

ปรากฏภรรยาไม่พูดไม่บอกนะฮะเลยไม่พบคนก่อเหตุนะฮะ
แต่ตอนหลังภรรยาก็ยอมรับบอกครั้งแรกโดนข่มขืนจริง
แต่ครั้งที่สองก็ไปโดนเขาอีก
แต่อีกฝ่ายขู่ว่าถ้าไม่ยอมจะมาบอกสามีนะ
แต่ตัวของนายภัยศาลบอกไม่เชื่อภรรยาแล้ว
เชื่อว่าภรรยาน่าจะนอกใจเขา
แล้วตอนนั้นเขาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่

แล้วก็จับขวดยัดแล้วก็เอาขวดตีหัวเลยนะครับ
ฟังเสียงเขาให้การแล้วก็สาภาพหน่อยฮะ
ผมคิดอะไรไม่ได้พี่ อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมก็เลยลากไอ้ลากน้ำออกมาผมก็ ลาดเลย
แล้วทีเนี้ยมันมีขวดซอสฝาเขียวอยู่เนี่ย
ในเมื่อช่วงนั้นผมคิดอะไรไม่ได้พี่
อะไรอยู่ใกล้มือผมเอาตอนนั้นผมโมโหมาก
ผมก็เลยจับได้ผมก็เลยอ่าคุมยัดเลย

มึงเป็นเอดมาเนี่ยกูยังยอมรับมึงได้
แล้วกูไปทำอะไรให้มึงมึงถึงทำกับกูแบบนี้

ก็คือสรุปว่าเราเราทำเขาจริง
คุณเชื่อไหมฮะว่านายภัยศาลพูดตรง
คือพูดกับตำรวจแบบตรงเลยว่าเอาขวดยัด
คุณคำเดียวเลยตำรวจสะดุ้งเลย
ตำรวจบอกพอไม่ต้องพูดตรงขนาดนั้นนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหากระทำขออภัยเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาคุณ
คือกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็กระทำโดยใช้วัตถุอื่น

แล้วก็ทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุได้รับอันตรายสาหัส
ส่วนอาการของภรรยาหมอยังติดตามอาการอย่างใกล้ชิด

เพื่อป้องกันการติดเชื้อต่อไปนะครับ